ส่วนกรณีการจัดสร้างโครงการอุทยานราชพักษ์นะคะ
หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็บอกออกมาบอกนะคะ
ว่าอยากจะให้นายกรัฐมนตรี
รวมทั้งพลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
ทบทวนนะคะสำหรับข้อเรียกร้องของพรรคเพื่อไทย

เกี่ยวกับการจัดสร้างโครงการอุทยานราชภักษ์นะคะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรีออกมายืนยันนะคะว่า
จะไม่ปกป้องคนผิดค่ะ
พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

ยังมีข้อสงสัยเรื่องการจัดสร้างอุทยานราชพักษ์นะคะ
ว่านายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
สั่งการให้กระทรวงกลาโหม
อำนวยความสะดวกและให้การสนับสนุนทุกหน่วยงาน
ที่ต้องการตรวจสอบอย่างเต็มที่

สามารถตอบข้อสงสัยสังคมได้ทั้งหมด
ซึ่งก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรม
ไม่ใช้เงื่อนไขเวลามาเร่งรัด
หรือว่าใช้ปัจจัยอื่นใดมาเป็นอุปสรรคการทำงานโดยเด็ดขาดค่ะ
พร้อมระบุด้วยนะคะว่ารัฐบาลและคสช.มีจุดยืนชัดเจนเสมอว่า
ทุกหน่วยงานและทุกองค์กรในประเทศ
ต้องดำเนินงานด้วยความโปร่งใสตรวจสอบได้
หากพบการกระทำผิดไม่ว่าจะเป็น
พลเรือนทหารตำรวจหรือบุคคลในตำแหน่งใด
ต้องรับผิดจากการกระทำ

เพื่อสร้างบรรทัศน์ความโปร่งใสให้กับสังคมไทยค่ะ
ด้านนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์กล่าวกับไทยรัฐทีวี
ถึงข้อเรียกร้องที่ให้พลเอกอุดมเดชศรีตบุตร
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
ลาออกเพื่อแสดงความรับผิดชอบ
ต่อการทุจริตการจัดสร้างอุทยานราชพักษ์ว่า
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกอุดมเดช

เพราะต้องยอมรับว่าเรื่องนี้อยู่ในความสงสัยของประชาชนค่ะ
ซึ่งกระบวนการตรวจสอบต้องเดินหน้าต่อไป
แต่สิ่งใดที่ทำให้ บรรยากาศ เป็นไป ด้วยดี ควรจะทำการเมืองยุทธศาสตร์การค้าเศรษฐกิจมีไหม
เนื่องจากปัญหาความรับผิดชอบทางการเมืองต้องมีมาตรฐานสูงกว่ากฎหมาย
พร้อมระบุด้วยนะคะว่ารู้สึกแปลกใจค่ะที่พรรคเพื่อไทยออกมาเรียกร้องในขณะนี้
เมื่อเกิดปัญหากลับไม่ตรวจสอบ
แตกต่างจากสมัยรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์เมื่อเกิดข้อสงสัยตรวจสอบทันทีค่ะ
ขณะที่นายพิเชษพันวิชาติกุลอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์
ได้โพสต์ภาพใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวนะคะเป็นพาดหัวหนังสือพิมพ์ที่มีสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์
แสดงความคิดเห็นให้พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรแสดงความรับผิดชอบในเรื่องนี้ค่ะ
โดยระบุว่าก่อศึกไปทุกทาง
พร้อมตั้งคำถามด้วยนะคะว่าเหตุใดพรรคประชาธิปัตย์จึงเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ